ข่าวต่อไปนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าจะเข้าข่ายให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวหรือเปล่า

ขับไปจอดอยู่ตรงข้ามที่ทำการกำนันตำบลบ้านแหลม

กะจะไปเคลียร์ปัญหากับคู่กรณีที่เป็นกำนัน
ปรากฏโดนมอเตอร์ไซค์เฉียวล้มอาการสาหัสเลยค่ะ

แต่ปรากฏถูกมอเตอร์ไซค์เฉียวจนล้ม

สพบ้านแหลมได้รับแจ้งเหตุมาค่ะ
ว่านี่เป็นกองเลือดของผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
มีคนถือปืนเดินอยู่ที่ถนนสายเพชรชบุรีบ้านแหลม
หน้าวัดศรีสคามตรงข้ามที่ทำการกำนันตำบลบ้านแหลมค่ะ
ลงพื้นที่มาตรวจสอบดูไม่เจอคนเจ็บแล้วนะคะ
เพราะว่านำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วแต่เจอนี่
อ้าวไหนว่าลากลงไปแล้วไง

เพื่อนแจ้งเจ้าหน้าที่พาตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วเพื่อนเก็บปืนที่ตกอยู่กลางถนน

รถเก๋งคันนี้นะคะจากัวสีแดงค่ะ

ทะเบียนดชดาน๔๔กรุงเทพ

ส่วนล้อรถด้านหน้าเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมน่าจะเห็นแล้ว
มีรองเท้าข้างหนึ่งตกอยู่แล้วก็มีรอยเลือดอยู่กลางถนนด้วย
คนเจ็บแล้วก็คนที่เป็นคนถือปืนขับรถคันนี้มาเนี่ย
คือนายเสกสรรสุวรรณสายชนนะคะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่านายเสกสรรคนนี้
ขับจากัวมาจอดฝั่งตรงข้ามที่ทำการกำนันตำบลบ้านแหลม
มุ่งหน้าไปที่ที่ทำการกำนันตำบลบ้านแหลม
ตั้งใจไปเคลียร์ไม่รู้เคลียร์ปัญหาอะไรกับคู่กรณี
คือกำนันยีนหรือนายปรัชญาสุขารมค่ะครับ

นายเสกสรรโดนมอเตอร์ไซค์เฉียวล้มปืนหลุดมือ
เพื่อนที่มาด้วยกันเอาปืนเข้าไปเก็บในรถ
แล้วก็นำตัวนายเสกสรรไปส่งโรงพยาบาล
นายกรพี่ชายนายเสกสรรเล่าแบบนี้ค่ะ
คือก่อนหน้านี้น้องชายไปทะเลาะกันกับกำนันยีนก็คือปรัชญา
เรื่องที่ทะเลาะกันจริงน้องชายเนี่ยไม่ได้เป็นคู่กรณีโดยตรงกับนายปรัชญานะ
คู่กรณีโดยตรงคือเพื่อนสาวคนสนิท
เพื่อนสาวคนสนิทไปทะเลาะกับนายปรัชญา
แล้วก็เอาเรื่องเนี่ยมาฟ้องเสกสรรว่าเนี่ยเธอเราไปทะเลาะกับคนนี้มา
เสกสรรก็อาจจะด้วยความรักเพื่อนก็เลยจะไปเคลียร์ปัญหาให้กับเพื่อนค่ะ

หลายวันแล้วผมคิดว่าคุยกันจบไปแล้วไง อ๋อ โอเคครับ

ก่อนที่เด็กจะออกมานี่เขาคุยอะไรกับพี่ไหมครับ?

จะมาคุยกับยีนคุยคุยกันเคลียร์กันบอกว่าไม่ต้องคุยเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังก็ได้

อันนี้มูลเหตุจากพี่ชายของเสกสรรคนเจ็บเขานะ

แต่ว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า

ต้องรอถามเสกสรรว่าเหมือนที่เพื่อนบอกหรือเปล่า

อ่าแล้วเพื่อนเนี่ยเอาปงปืนเก็บบนรถแล้วอะไรยังไง
ชุลมุนวุ่นวายหมดแต่แน่นอนคือคุณมีอาวุธสงคราม

อันนี้สำคัญเลยนะครับ